ตอนนี้เดินทางมาถึงนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลแล้วนะครับ
แต่อาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันสี่เกมนะครับ
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ฝ่ายจัดการแข่งขัน
จึงมีการแจ้งสโมสรที่มีโอกาสเสี่ยงจากการแข่งขัน

ให้นำนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ของแต่ละสโมสร
เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
ก่อนการแข่งขันในแมทต่อไปที่จะลงแข่งขัน

ก็มีมติปรับโปรแกรมการแข่งขันนัดกลางสัปดาห์นัดที่ ยี่สิบห้า
เป็น สอง วันก็คือวันพุธ ยี่สิบสาม แล้วก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่
หลังจากที่สโมสรที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ก็มีสิงห์สมุทรสาครห้องเย็นท่าข้าม
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับ
ก็กำลังรอผลตรวจโควิดสิบเก้า
ซึ่งทั้งหมดได้มีการไปตรวจหาเชื้อเมื่อวานที่ผ่านมา
คาดว่าจะทราบผลในช่วงเช้าของวันพุธที่

ส่วนวันพฤหัสนะครับสุราธานีพบกับมภาคตะวันออกเชียงเหนือ
ถ่ายท่อสดทางไทยรัฐไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ห้องเย็นท่าข้ามพบกับราชนาวี
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายท่อสดด้วย
แล้วก็สิงห์สมุทรสาครพบกับราชพัฒน์เพชรบุรีนะครับ
โดยยังคงมาตรการคุมเข้มด้วยการแข่งขันแบบปิด
ไม่อนุญาตให้แฟนฟุตซอลเข้าชมในสนามนะครับ